อย่าเพิ่งออกจากบ้านถ้าไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็อย่าเพิ่งออกจากบ้าน
ถ้าคุณผู้ชมไม่พกร่มต้องพกร่มเลยนะ

สัปดาห์นี้ฝนยาวทั้งสัปดาห์จนถึงวันศุกร์เลยครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งใครต้องใช้รถเมล์สาย ยี่สิบเก้า ฟังดีๆ
มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางติดตามในเช้านี้ต้องรู้ เอาล่ะใครใช้รถเมล์สาย ยี่สิบเก้า เช็คเส้นทางกันเลยคุณผู้ชมฮะเพราะขอสมกยกเลิกเส้นทางเดินรถเมล์สาย ยี่สิบเก้า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตหัวลำโพงและให้สัมปทานบริษัทสมาร์ทบัสมาเดินรถแทนครับก็เลยมีการขอปรับเส้นทางเป็นเส้นบางเขนถนนวิภาวดีรังสิตหัวลำโพงแทนเริ่มต้นเมื่อไหร่ล่ะ
วันนี้เลยคุณผู้ชมไม่ต้องรอนานเช้าวันนี้เปลี่ยนแล้ว
เส้นทางใหม่เนี่ยจะเริ่มที่บางเขนผ่านราชภัฏพระนครมเกษตรหอวังเซ็นทรัลลาดพร้าว
บี ที เอส หมอชิดตลาดอตกโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย
โรงพยาบาลรามาธิบดี กรมทางหลวง แยกราชเทวีมาบนคลอง สามย่านหัวลำโพงครับ
เช็คเลยนะ ดังนั้นใครเคยใช้รถเมล์สาย ยี่สิบเก้า แล้วไปส
วันนี้ต้องเปลี่ยนสายแล้วนะคุณผู้ชมครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้เอาใจคนชอบเที่ยวครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
ผลักดันโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ

เนื่องจากมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายอย่างคนละครึ่ง
เราเที่ยวด้วยกันจะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม

ช่วยลดต้นทุนการท่องเที่ยวของคนไทยนั่นเอง
โปรไฟไหม้เนี่ยคุณผู้ชมจะจัดให้คนไทยได้เลือกใช้เลือกเที่ยวกัน
ในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีนี้
ก็คือพฤศจิกาและธันวา
แล้วลากยาวไปถึงต้นปีหน้าเลยนะปีหกหก
เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและสกัดการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ

เพราะสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้ว
และหลายประเทศเนี่ยเปิดรับนักท่องเที่ยวกันแล้ว
อย่างเช่นญี่ปุ่นไต้หวันและเกาหลีครับ
ฉะนั้นใครวางแผนจะเที่ยวในช่วงปลายปีนี้
รอดูโปร ไฟไหม้ของทางท ทท ด้วยนะครับ พี่ ก็ได้บอกเขาว่า รายการมา

เรื่องของสภาพอากาศมาดูกันหน่อย
ออกจากบ้านเช้านี้เตรียมร่มไว้เลย
และถ้าให้ดีมีเสื้อกันฝนด้วยก็ดีครับ

และเกิดฝนตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์

ไปจนถึงสิบสี่ตุลาวันศุกร์โน่น

มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนครับ

ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
และฝนตกหนักถึงหนักมากช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด
จังหวัดก็รวมกรุงเทพและจังหวัดปริมณฑลด้วย
จากนั้นครับอุณหภูมิจะลดลงแล้วก็มีลมแรง

อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส

ลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส

ต้องเฝ้าระวังประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
แล้วก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ